เพราะว่าทราบมาว่าอาจารย์ทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่องสื่อโซเชียลมีเดีย
แล้วมันก็สอดคล้องกับบรรยากาศช่วงโค้งสุดท้าย

เพราะว่าผมทำวิจัยเรื่องของการใช้อินเทอร์เน็ต
กับ การแบ่งขั้วทางการเมืองในประเทศไทยนะ ครับค่ะ อืม
ซึ่งก็ดูทั้งคนที่บอกว่าตัวเองเนี่ย

เคยเป็นผู้ชุมนุมทางการเมืองในกลุ่มไหนบ้าง

หรือว่าความแตกต่างของเฉดสีเลย

มีอิทธิพลต่อพฤติกรรมทางการเมืองเขาไหม
มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจทางการเมือง

นำไปสู่เรื่องของการพัฒนาคุณภาพประชาธิปไตย
หรือส่งผลต่อคุณภาพประชาธิปไตยในประเทศไทยหรือไม่
นะเพราะประชาธิปไตยเองนั้นเนี่ยมันก็มีสุขภาพของประชาธิปไตยนะครับ
ที่มันมีตัวชี้วัดเหมือนกันเหมือนสุขภาพมนุษย์อย่างเงี้ย
วัดได้เหรอคะ ค่ะ วัดได้ นะมี เจ็ดแปด ตัวชี้วัด
นะครับ สุขภาพประชาธิปไตย นะวัดได้เหมือนกันว่า สุขภาพ ประชาธิปไตยค่ะ
แล้วส่งผลต่อสุขภาพของประชาธิปไตยเนี่ย
อย่างไรนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้มันทำให้เราเห็นภาพได้ชัดเลยว่า
วันนี้เนี่ยในประเทศไทยรวมไปถึงการเลือกตั้งใ
ในปีสองห้าหกหกเนี่ยเป็นการเลือกตั้งท่ามกลางการแบ่งขั้วทางการเมือง
อันนี้พอเป็นการเลือกตั้งท่ามกลางการแบ่งคั่วทางการเมือง
จุดยืนในทางอุดมการณ์คือสิ่งที่มีความสำคัญ
แล้วก็จุดยืนทางอุดมการตรงนี้คือปัจจัยในการตัดสินใจ

นะเราจะเห็นได้ว่าหลายพรรคการเมืองอาจจะประสบความสำเร็จในอดีต
ใช้นโยบายประชานิยมประชาธิปไตยที่กินได้

แต่วันนี้มันไม่ใช่แล้วนั่นคือทศวรรษที่ สองพันห้าร้อย

มุมคิดมุมมองทางการเมืองของผู้คนมันเปลี่ยน
นะวันนี้ในประเทศไทยมันมีกระแสความเปลี่ยนแปลงอยู่สามกระแสใหญ่นะ
หนึ่งก็คือความเปลี่ยนแปลงในเรื่องโครงสร้างประชากร
ที่จะตัดสินชีวัตรในเรื่องผลการเลือกตั้ง
จาก ห้าสิบสอง ล้านเสียงที่เป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ย

คือผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในครั้งนี้ที่อายุ สิบแปด ปี
วันนี้ถ้าเรานับย้อนกลับไป สิบแปด ปีที่แล้ว คือปี
ปีที่เริ่มต้นของความขัดแย้งในการเมืองร่วมสมัย
คนเหล่านี้เขาเกิดและเติบโตมาในช่วงเวลาดังกล่าว

คราวนี้การตัดสินใจหรือการติดตามทางการเมือง
มันไม่ได้หมายความว่าจะต้องไปติดตามการประชุมสภาผู้แทนราษฎร

ท่ามกลางที่เขาไม่ได้ไปโรงเรียนเพราะมีม็อบ
เขาอาจจะโตขึ้นมาเพราะเห็นระเบิดในม็อบตูมตาม
มันสะท้อนการหล่อหลอมกล่อมเกลาของคนแต่ละกลุ่มที่ต่างกันนะครับ
และนำไปสู่การคิดการตัดสินใจทัศนคติค่านิยมความคิดความเชื่อในการเมืองที่ต่างกันด้วย
ส่วนกระแสที่สองคือกระแสที่โลกมันผันผวนเช่นกรณีโควิด สิบเก้า
มีการตั้งคำถามถึงเรื่องประสิทธิภาพสิทธิผลของรัฐและระบบราชการอย่างเนี้ยเป็นต้นนะ
ทางเลือกการพัฒนาทางเทคโนโลยี
ความเป็นเมืองที่หายไปความความเป็นชนบทที่หายไปความเป็นเมืองที่เข้ามาแทนที่
นะก็ทำให้เทคโนโลยีเหล่านี้มันส่งผ่านข้อมูลนะครับไปสู่ประชาชน
ในแต่ละพื้นที่เนี่ยเขาติดตามข้อมูลข่าวสารได้ไม่ต่างกัน อื
เพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงโฉมหน้าการเมืองไทย
ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวในการที่จะตัดสินใจ

ปัจจัยแห่งความสำเร็จเนี่ยถามวันนี้ถ้าพักไหนประสบความเร็จที่สุดเนี่ย

สิ่งที่สำคัญคือพรรคก้าวไกลนั้นเติบโตมาพร้อม
กับการเติบโตของพลังทางสังคมในประเทศไทย อ๋อ

เราจะเห็นได้ว่าพรรคเนี่ยมันเป็นผลผลิตนะครับของสังคม
มีการเคลื่อนไหวเพื่อที่จะต่อต้านการรัฐประหารปี
เจ็ด หลายคนที่เป็นนักเคลื่อนไหวมาเป็นสสก้าวไกลอย่างเงี้ยนะ

เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจึงเห็นได้ว่า
คนชั้นกลางรุ่นใหม่เหล่านี้จึงเป็นฐานสำคัญของพรรคก้าวไกล
ในขณะเดียวกันคนชั้นกลางรุ่นเก่า หลายคนก็เทิร์นตัวเองนะครับ
นะจากเดิมเนี่ยพรรคของคุณท่านกำลังมักจะบอกว่าเป็นพรรคประชาธิปัตย์ ครับ
แต่วันนี้พรรคของคนชั้นกลางพรรคใหม่คือพรรคก้าวไกลนะครับ
นี่คือสิ่งที่ทำให้พลังสำคัญ